เดี๋ยวพาไปดูพี่ตำรวจกองปราบรามหน่อย
คุณผู้ชมเตรียมกำลังของเราให้ดี
เพราะว่าพี่เขาไปจับกลุ่มกลุ่มนักพนันกว่าหนึ่งร้อยคน
เต็นต์กลางนาแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทธลุง
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมวิ่งไปกันค่ะ

เฮ้ยอยู่แล้ว
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด

วิ่งไหมวิ่งวิ่งค่ะวิ่ง

เป็นวินาทีที่เหล่านักพนันกว่าร้อยคนนะ

วิ่งทำไมวิ่งหนีตำรวจค่ะ

เข้าทลายบ่อนไก่ชนแห่งหนึ่ง
นี่อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลท่ามิราม

น้องใบตองดูสิมันโจ๋งครึ่มมากเพราะอะไรรู้ไหมรถจอดเต็ม จะไม่รู้ได้ไงว่าคุณมารวมตัวทำอะไรกัน เต็มไปหมดเนี่ยสองข้างทาง เห็นว่าวิ่งกรู
ก็คือมีผู้ประสงค์ดีเขาแจ้งค่ะว่ามีนักพนันกลุ่มใหญ่เนี่ยกระทำการผิดกฎหมายแถมฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ครับ
ข่าวสารมาปั๊บ รวบรวมกำลังพลนำกองกำลังขับรถเข้าไปที่โรง
นาแห่งหนึ่งที่มีเป็นเต็นท์สังเวียนไก่ชนอยู่อะค่ะ แล้วเห็นคนกำลังมุงเชียร์กันสนุกสนาน เอาจริงๆนะไปถึงก็ได้ยินเสียงเฮ่เฮ่กันแล้วแหละแน่นอน แหละนะเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าแสดงตัวจับกุมเหล่านักพนันกว่าร้อยคนวิ่งกระเจิงกระจัดกระจายกระจุยค่ะคุณไป กันคนละทิศคนละทางเลยคอืมเออ เออ โอ้โฮ ค่ะรั้งนี้จับกุมเอาไว้ได้สิบคน
แล้วก็รวบรวมของกลางทั้งหมดอย่างเช่นไก่ชนอุปกรณ์การเล่น นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์การแพร่ภาพ ยกกล้องไปไม่ทัน ครับ นี่ไง
จะบอกว่าเขาถ่ายทอดสด ไลฟ์สดอะ ใช่ แปลว่ามีคนดูออนไลน์อีกด้วยอะที่ เล่นพนันอยู่ อะ อ่า นั่นแหละหลักฐานมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณค่ะ แล้วจากการสอบสวนนะคะตรวจสอบพบว่าบ่อนไก่ชนเนี้ยเปิดทำการพนันทุกวัน ตั้งแต่เช้า แล้ว แล้ว ก็พนันออนไลน์กัน เลยอะครับ นี่ ทุกวัน
ยันเย็นคุณ แถมยังมีการจัดการพนันออนไลน์เห็นไหม ถ่ายทอดสดผ่านกลุ่มไลน์อีกอะ แล้วจะมีการเก็บค่าไลฟ์สดด้วยนะ ไม่ได้ดูฟรีนะคนที่จะเข้ามาดูก็ต้องเก็บค่าจ่ายค่าไลฟ์สดให้ดูเป็นจำนวนเงินห้าพัน บาทต่อกล้องหนึ่งตัว โอ้โฮ ครับ อืม อ๋อเหรอเออโอ้โฮ อ๋อคือจ่ายก่เฮ้ย
เลยทั้งที่ยังไม่ได้แบบทำการพนันเนี่ยนะ คือถ้าคุณไม่จ่ายคุณดูไม่ได้อะ
ขั้นต่ำนะคุณ มีคนดูพนันออนไลน์กว่าห้าร้อยคนทั่วประเทศเลยอะ มีเงินเข้ามาไม่ต่ำเม็ดเงินเนี่ยนะคะสามแสนบาทต่อวันอะ ซึ่ง ถ้าหากนับรวมกับยอดการพนันอื่น โอ้โฮ โอ้เยอะนะ นะ
บ่อนอีกนะ คุณยอดพนันเนี่ยน่าจะถึงหนึ่งล้านบาทต่อวันมีเงินสะพัดอยู่ในนั้นวันละเป็นล้านอะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะแถมยังฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วย
การควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ด้วยอะยังไงต้องขอบคุณ ผู้ประสงค์ดีแล้วกันที่โทรไป แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ที่เขามาทลายบ่อนไก่ครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเขาขยายผลต่อได้ต่อให้จับได้สิบคนรับรองว่าหลักฐานคือของกลางที่จับได้อะมันมันเป็นหลักฐาน
ที่มัดตัวได้แบบดีมากเพราะมันคือโทรศัพท์มือถือที่เอาไว้แพร่ผ้า เตือนกันอย่างนี้การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ